จากความตั้งใจของผู้ก่อตั้งธุรกิจทิปโก้ที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่สับปะรด
เวลาผ่านไป สี่สิบ ปี น้ำผลไม้ทิปโก้วันนี้เติบโตมาไกลเกินฝัน
ด้วยความมุ่งมั่นผลิตสินค้าที่ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค
คอนเซ็ปต์ของเราเราจะเน้นไปที่ทำยังไงให้คนมีสุขภาพดี
คือ mission ของเราหรือภารกิจหลักของเราคือนำสุขภาวะที่ดีสู่สังคม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องโยงไปถึงเรื่องของสุขภาพทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทั้งกายและใจด้วยนะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาหรือแม้แต่บริการใหม่ๆที่จะออกมา

เล่าถึงความท้าทายของตลาดน้ำผลไม้
คือการแข่งขันที่ยิ่งเข้มข้นก็ต้องยิ่งพัฒนารูปแบบสินค้าและบริการใหม่ๆ
ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาในเรื่องอะไรเราก็จะวิ่งรีบวิ่งตรงให้เร็วที่สุด
ที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตดูได้ว่าเราค่อนข้างจะเร็วมาก
เราจะรู้ข่าวก่อนแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้
แต่ประเด็นที่สำคัญมากที่สุดที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือลูกค้า สุขภาพของลูกค้าไม่มีปัญหาอะไร
ลูกค้าได้รับการแก้ไขในเรื่องของปัญหานั้นอย่างเร่งด่วน
แต่ในเดียวกันก็ต้องทำความเข้าใจและหาสาเหตุให้ชัดเจนว่าตกลงเกิดจากอะไร

เอกพลมองว่าตลาดน้ำผลไม้ยังเติบโตได้อีก
โดยเฉพาะการลุกไปตลาดต่างประเทศ
และอาศัยพลังของทีมเวิร์คเปิดพื้นที่ให้ทุกคน
มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นและแสดงความสามารถอย่างเต็มที่
เราทำงานเป็นทีมฮะที่ที่สำคัญที่สุดเลยคือสิ่งสิ่งที่ผมพยายามจะให้ให้โอกาสแต่ละคน
ได้ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้มากที่สุดที่เป็นไปได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วนี่มันไม่ใช่ที่ผมคนเดียว
เพราะว่าผมมาแล้วก็ไปคนอื่นมาแล้วก็ไป
แต่ว่ามันก็ต้องมีการส่งต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่
ให้คนรุ่นใหม่ที่สามารถจะคิดและตัดสินใจ
แล้วพาบริษัทนี้ให้ก้าวหน้าไปในอนาคต
ก็คืออยากให้คนเปิดใจคุยกันให้มากที่สุดที่เป็นไปได้
หนังสือคือหนึ่งสิ่งที่เอกพลมีติดตัวอยู่ตลอด
เพราะเป็นทั้งเพื่อนเดินทางและคัมภีร์ชีวิต
โดยเฉพาะหนังสือที่อ่านยากเอกพลจะชอบมาก
เพราะยิ่งอ่านก็ยิ่งสนุก
มันอยู่ตรงที่ว่าอ่านกี่ทีมันได้ของใหม่มาทุกที
อ่านสิบทีมันก็เหมือนกับอ่านใหม่
ซึ่งบางทีเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเราเข้าใจถูกหรือเปล่า
แนะว่าถ้าอยากใช้ชีวิตให้มีความสุข
ต้องหัดปฏิเสธให้เป็น

ก็ต้องเลือกเอาว่าเรื่องไหนที่เราคิดว่ามันสำคัญ
แล้วมันมีประโยชน์ต่อทั้งตัวเราและคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ถ้าเรื่องไหนที่ที่ไม่จำเป็นจริง
ยิ่งยิ่งยิ่งมีภาระเยอะเนี่ยยิ่งต้องคิดขนาดนี้เลยว่า

ก็แสดงว่ามันจำเป็นที่จะต้องไม่ทำ

ถ้าเราแยกแยะเป็นก็จะโอเค
ธีรวัตรอัธนาคข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน